การขับรถขับรากันต่อนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยเป็นนักขับมือใหม่นะอาจจะเหยียบผิดเหยียบถูกอันนี้ต้องระวังจะเหยียบเบรกแต่เหยียบคันเร่ง
กลายเป็นเรื่องเป็นราวฮะเพราะว่าสาวชาวบึงการมาทำการสอบใบอนุญาตขับขี่แล้วครับแล้วก็ใช้รถป้ายแดงที่ซื้อได้ไม่นาน
เกิดอาการตื่นเต้นตอนสอบไม่ชำนาญเกี่ยวกับคันเร่งหรือเบรกหรืออะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ
ก็เลยเหยียบคันเร่งแทนเบรกครับรถยนต์เนี่ยพุ่งไปชนรถของชาวบ้านที่มาติดต่อราชการ
แล้วก็ไปชนอาคารสำนักงานภายในขนส่งจนกำแพงได้รับความเสียหายดูคุณ
กำแพงพังหมดเลยนะฮะ เนี่ยเป็นภาพความเสียหายภายในสำนักงานขนส่งสาขาอำเภอธาตุพนม
จังหวัดนครพนมนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์หญิงอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาลเดินทางมาติดต่อเข้ารับการสอบขอใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคล
ไม่ติดทะเบียนนะครับเพิ่งซื้อได้ไม่ถึงเดือนเอามาสอบใบขับขี่
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้ขับรถมาเพื่อจะเตรียมพร้อมการสอบภาคปฏิบัติขับขี่รถยนต์
คนขับผู้หญิงคนนี้นำรถเข้ามาพื้นที่การสอบภาคปฏิบัติ
แต่คงเกิดอาการตื่นเต้นครับประมาท ค่ะ
วกกับยังไม่เกิดความชำนาญในการใช้รถคันใหม่

ทำให้เท้าเหยียบพลาดไปเหยียบคันเร่งแทนการเหยียบเบรกคุณ
คือจริงมือใหม่หัดขับเนี่ย
จะขับที่ไหนมันก็ตื่นเต้นอยู่แล้ว

ทีนี้ล่ะครับก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้

พุ่งชนอาคารสำนักงานภายในขนส่ง

ผนังสำนักงานพังหมดแล้วฮะ
โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ

ก็ประสานตำรวจให้เข้าตรวจสอบนะครับ
คนขับก็คือนางวิสราพระชัย
ออกมาจากรถด้วยอาการตกใจตื่นเต้นของเธออยู่
รับครับว่าตื่นเต้นจริง

จนทำให้เกิดความเสียหายตรงนี้
ทีนี้ตำรวจก็มอบหมายให้
เจ้าหน้าที่ก็มอบหมายให้ทางตำรวจ
ดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาขับรถประมาท
ดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย
แล้วก็ให้กลับมาติดต่อเพื่อขอสอบใหม่ภายหลัง
และกำชับให้ตั้งสติทุกครั้ง

ฝึกขับจนเกิดความชำนาญ
ก่อนจะใช้รถในการสัญจรไปมาบนท้องถนนจริงนะครับ

ฝากเตือนไปยังบุคคลที่จะมาทำการสอบทุกคนเลยนะฮะ
ขอให้เตรียมความพร้อมของร่างกายและจิตใจ

ได้ไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีกนะครับ